ทีนี้ไปดูกู้ภัยปลวกแดงที่จังหวัดระยอง
เขาช่วยกันไล่จับตัวเงินตัวทอง
เพราะว่ามันหนีขึ้นไปซ่อนอยู่ใต้ฝ้าเพดานอพาร์ตเมนต์
นี่ค่ะคุณเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสามศูนย์หนึ่งสามปลวกแดงสะพานสี่
ตรงข้ามซอยมาบยังพร

หมู่สี่ตำบลมาบยังพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่ค่ะคุณสำริทพุทธโส
พร้อมเพื่อนกู้ภัยกำลังไล่จับตัวเงินตัวทองแบบนี้

คือมันหลงเข้าไปอยู่บนฝ้าเพดาน
แล้วมันตกปุ๊บลงมา

ตกลงมาอยู่หน้าทางเดินหน้าห้องพัก
แล้วคุณคิดสภาพถ้าคุณพักอยู่ห้องนั้น

ใช่นี่แหละตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะไล่เบา

หันมาฟาดหูฟาดหางกันไปแบบรุนแรงเลย
เขาก็ต้องใช้ไม้กดไปที่หัวของมัน
ก็หิ้วหางออกมาเห็นไหมคะ
สุดท้ายก็ต้องเอามามัดมือมัดปากก่อนมัดเท้าก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปปล่อยมันในแหล่งน้ำธรรมชาติ

ผมว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ในการจับตัวเงินตัวทองที่ จ้า

ไอ้เทป กาวน่ะ พันไว้หมดเลยทั้งปากทั้ง ตา เทปกาว โอ้ยแต่

ตอนแกะเหมือนแว็กเหมือนกันเนอะ

มันคงจะเจ็บเหมือนกันแหละ
ก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อ ไป จ้า